คุณผู้ชมมาดูเรื่องหมอนวดบ้าง

ใครที่ปวดเมื่อยมีอาการเป็นอำมพลึกกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย
หมอนวดวัยเจ็ดสิบกว่าปีเขานวดให้นะคุณ
และที่สำคัญคิดค่าบริการเท่านี้ค่ะ
เจ็ดบาทเท่านั้นเอง

ไม่ใช่เลยคนไปรอกันเยอะมากค่ะ
บรรยากาศที่บ้านของหมอปั๊กนายบุญมากอัชชาสัย
หมอนวดแผนโบราณที่ระยองเนี่ยนะคะ

แล้วก็หมอปั๊กวัยเจ็ดสิบสามปีก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่ามีนวดแผนโบราณให้กับผู้ป่วยที่เป็นอมพลึก
แขนขาอ่อนแรงรวมถึงโรคกระดูกทับเส้นตั้งแต่ปีสองเจ็ดแล้วค่ะ
นวดให้แต่ละคนจะใช้เวลาประมาณสักห้านาที

นัดมานวดต่อเนื่องอีกสัปดาห์ละครั้ง

แล้วนอกจากตัวหมอปั๊กแล้วยังมีลูกชาย
ก็คือนายเกียรติศักดิ์ฉายวิมลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ก็ใช้เวลาว่างจากการปฏิบัติหน้าที่อาสากู้ภัย
มูลนิธิสว่างพรกุศลจุดบ้านแรง
มาเป็นหมอนวดด้วยเหมือนกันนะคะ
โดยนางสำรวยน้อยคล้ายอายุ สี่สิบหก ปี

บอกว่าเนี่ยโอ้มาจากอายุทยาเลยนะ
มาถึงที่นี่เลยที่ระยอง
อยากให้หมอรักษาอาการปวดเมื่อย

จ่ายเงินเจ็ดบาทเป็นค่าครูในการรักษา

และตลอดทั้งวันจะมีชาวบ้านจากจังหวัดต่าง
มาใช้บริการประมาณสักร้อยคนต่อวัน
รอคิวกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยค่ะ

ตำบลบ้านแรงอำเภอเมือง
ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยจดเลยนะคะ